อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์คุณลุงท่านหนึ่งบอกกับเรา
บอกว่าเกือบม้วยมรณาเกือบตายไปอะไปถูกกับดักปืนแก๊ปค่ะ
มีคนทำไว้สองข้างทางและไม่ใช่จุดเดียวนะคะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมมันมีมากกว่าหนึ่งจุดนะคะ
เป็นเรื่องเตือนภัยโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะมาโพสต์เรื่องราวทั้งหมด
เตือนไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่าไปพบกับดักปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์
ผูกปากกระบอกไว้กับต้นไม้ริมทางช่วงกลางสะพานท้ายปืนกับหลักไม้ไผ่ช่วงกลางสะพาน
แล้วก็พานท้ายปืนกับหลักไม้ไผ่เนี่ยนะคะมีการขึงเชือกขวางถนนเพื่อเหนียวไกลปืน
คือถ้าเกิดว่าใครผ่านมาก็ตัดปุ๊บตัดปุ๊บยังไงล่ะโป้งเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สองตำบลท่าอิบุญอำเภอหลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
จริงเมื่อวานเนี่ยเราก็รายงานข่าวไปแล้วนี่เป็นความคืบหน้าที่ติดตามเพิ่มให้นะคะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอยากวอนตำรวจช่วยติดตามคนทำมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เราไปถามภรรยาของคนที่ไปพบกับดักปืนแก๊ปเนี่ย

บอกว่า ช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาสามีได้ขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปตามถนนลูกรังหลังหมู่บ้านสองข้างทางก็เป็นท้องไร่ท้องนาตามปกติ
หลังจากขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเห็นเชือกก่อนเลย
เชือกไนลอนสีขาวเส้นเล็กขึงขวางถนนแต่เบรกไม่ทันค่ะ
จึงเกี่ยวเชือกจนขาดพอเชือกขาดเสร็จปุ๊บ
จังหวะนั้นได้ยินเสียงดังคล้ายปืนแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
นึกว่าเด็กจุดประทัดเล่นกระทั่งขี่ต่อไปอีกสักประมาณห้าสิบเมตร
ก็ไปเจอเชือกอีกแล้วขึงแบบเดิมเลย แล้วคุณลุงตัดสินใจจอดรถเดินอ้อมไปดูบริเวณต้นไม้ที่เชือกมัดเอาไว้
ปรากฏว่าไปเจอปืนไทยประดิษฐ์ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปืนแก๊ป
มัดอยู่กับเสาไม้ไผ่ส่วนเชือกก็มัดอยู่กับ ไกปืนคุณนึกออกไหม
มั่นใจเลยว่าจุดแรกก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกัน
คือไปขึงไว้ไงพอมีคนชนปุ๊บปั้งปั้งปั้งปั้ง
อะไรอย่างนี้ฟังเสียงคุณป้าหน่อยค่ะ
มอไซค์ของแกน่ะก็เบรกไม่ค่อยดีอะ
แกเร่งตอนจังหวะที่โค้งอะเร่งก็เลย
พอดีแกเห็นเชือกแหละแกแกเบรกไม่ได้
บอกว่าถ้าเบรกก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแกก็เลยขับไปเลย
พอขับผ่านเชือกขาดแล้วมันก็มีเสียง
แกยังเข้าใจว่าเขาเด็กโยนลูกบอลเชือกมันหย่อนนะคะ
ถ้าเชือกมันตึงอีกนิดนึงก็คงโดนคนนะ
ค่ะ วันนี้แกบอกว่าเชือกมันหย่อนหน่อย
แต่เส้นนี้รู้สึกว่าจะตึงนะคะ
มีคนหนึ่งนะที่นักข่าวของเราไปคุยด้วย
เป็นชาวบ้านที่เลี้ยงวัวชื่อว่าคุณเขมพร

พี่กระต้อนฝูงวัวแล้ววัวเนี่ยเดินไปสะดุดเชือก
ขึงไว้กลางถนนจนกระทั่งเชือกขาด
เดินไปดูต้นไม้ที่เชือกมัดไว้
ก็ไปเจอกับดักปืนแก๊ปที่ทำลักษณะเดียวกัน
แล้วก็ห่างออกไปจากจุดที่สอง
สามีของคุณบัวลอยเจออีกสักประมาณสองร้อยเมตร
โชคดีนะที่ปืนไม่ลั่น

ตอนนี้ตำรวจสพลมศักดิ์บอกว่า
อยู่ระหว่างแกะรอยหาเบาะแสของคนร้าย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่เบื้องต้นสามจุดค่ะคุณ

ไปตรวจหาลายนิ้วมือไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
แล้วจะไปหาต้นต่อแหล่งผลิตปืนแก๊ปนี้
เชื่อมโยงกับใครว่าเป็นเจ้าของปืน
แล้วจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะ